ตอนผมเด็กมีละครเกี่ยวกับผีกระสือโอ้โหต้องยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยกลัวจริงค่ะ
หลังจากยุคนี้ก็จะมีกระสือในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นภาพยนตร์ก็มีมาแล้ว
แต่ที่ปลาจีนบุรีนะครับไปดูไฟพวกนี้หน่อยว่ามันกระสือหรือผีโพงครับ
นี่คือดวงไฟประหลาดนะครับที่นายลักษวงศ์มีตาวงชาวบ้านโนนคูณ
ตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
ถ่ายได้จากมือถือครับหลังจากดวงไฟที่ว่านี้เนี่ย
ลอยไปมาอยู่ชายทุ่งริมสะน้ำเมื่อเที่ยงคืนของวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
โดยเชื่อว่าไม่กระสือก็ผีโพงตามที่เขาเล่าต่อๆกันมาครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบนะครับที่หมู่บ้านโนนคูณ
แล้วก็ไปพบกับนางสิริวัลขอสงวนนามสกุลนะครับอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านอีกคนนึงยืนยันว่าเห็นเหมือนกันแสงไฟประหลาดเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด
วันเดียวกับที่นายลักษวงศ์เนี่ยนะครับถ่ายเอาไว้ได้
นางสิริวัลเล่าบอกว่าช่วงเวลาเกือบตีหนึ่งนะครับ
ขณะนั้นกำลังจะออกมาเข้าห้องน้ำแต่พอเปิดประตูออกมาพังงะครับ
เห็นไฟวับวับวับ แล้วมีหน้าคล้ายผู้หญิงผมยาวหยิกครับ
ดวงตาแดงเหลืองนะฮะจังหวะนั้นเธอจึงรีบปิดประตูบ้าน

ดวงไฟที่ว่าก็ลอยหายเข้าไปในป่าหลังบ้านครับนะฮะ
ดูเหมือนว่ามันจะเลาะลำคลองหายไป
ส่วนตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่าที่เห็นเนี่ยกระสือครับ อืม ตามพองพองกระยิบกระยับตาหลิกสีเขียวสีเหลือง สีแดงออกมา ค่ะ อ่าอ่า แล้วผมเป็นยังไง ผมเขา ผมเขาก็หยิกหยิก งองอ ไม่ไส้ไส้ อ๋อ เห็นไส้เลยเหรอ
เห็นเห็นแต่ไอ้นี่ เห็นแต่จงจงมาเลยนะ
พอคุยกับพี่ศิริวัลแล้วไปบ้านของพี่ลักษวงศ์บ้างดีกว่า
เป็นคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
โดยบริเวณที่พบไฟประหลาดเนี่ยพบว่ามันเป็นยอดกอไผ่นะครับ
ติดกับบ่อน้ำใกล้กับทุ่งนาไม่มีบ้านคนเลย
นี่เป็นภาพช่วงเย็นนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพช่วงเย็น
ระหว่างที่ทีมข่าวเนี่ยกำลังเก็บภาพเนี่ย
ทำไมก็ไม่รู้บรรยากาศมันได้หมาหอนกันจังเลยครับคุณผู้ชมครับ
มันหอนต้อนรับนักข่าวเราหรือเปล่า

เออนะฮะตกค่ำครับทีมข่าวให้นายลักษบงเนี่ยพาไปชี้จุด
เดี๋ยวสิจุดที่เจอดวงไฟประหลาดเนี่ย
เขาเล่าว่าก่อนหน้านี้นะคุณนักข่าว
ผมเห็นมาแล้วสองครั้งแต่ตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไร
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วตอนที่ออกมายืนหน้าบ้าน
จู่ก็เห็นดวงไฟกลมขาวล้อมรอบด้วยสีเขียว
ขนาดใหญ่กว่ากำปั้นหน่อยนะฮะลอยผ่านบ่อน้ำ
ผ่านมาที่ยอดต้นไผ่ตั้งสติได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้
แล้วก็ส่งเสียงเฮ้ยนะพยายามจะเดินเข้าไปใกล้
เพื่อจะถ่ายให้ได้ชัดที่สุดแต่ดวงไฟนั้นมันลอยห่างออกไปออกไปครับ
จึงวิ่งตามไปถ่ายใกล้ๆเท่าที่จะถ่ายได้
เมื่อมาขยายภาพดูลักษณะมันเหมือนหน้าสัตว์หรือว่าคล้ายหน้าแมวครับ
จากนั้นเอาไปถามชาวบ้านไปถามชาวบ้านไปถามพระที่เขามีความรู้นะครับ
ก็เลยรู้ว่าน่าจะเป็นผีโพงครับผีโพงมันเป็นยังไง
คือโบราณเขาเล่าบอกว่ามีคนเลี้ยงเอาไว้มักจะออกมาหากินของเน่าของเสียในเวลากลางคืน
อีกทั้งตอนนี้นะ เมียของพี่ลักษวงศ์เนี่ยเขาท้องแปดเดือนแล้ว
คนโบราณบอกว่าระวังปอบระวังกระสือนะจะมาทำอันตรายแม่กับลูกได้ นะครับ ครับ ค่ะ
พี่รักษวงเล่าต่อบอกว่าขณะนี้เนี่ย ไปหาหนามมาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นหนามไม้ไผ่อะไรที่มีหนามเนี่ยนะเอามาไว้รอบบ้านกันกระสือ
ตามที่พระท่านแนะนำสบายใจไว้ก่อนสบายใจพี่เขาไว้ก่อนสบายใจเมียเขาไว้ก่อน
และเพื่อไขข้อข้องใจครับดวงไฟประหลาดนี้ทีมข่าวรอปักหลักตั้งกล้องจนดึก
ไม่เจอครับ นะฮะ เราไปจากต่างถิ่นเราไม่เจอนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ